วันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับเรื่องของพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ
กับข้อเสนอที่ให้มีการแก้ไขกฎหมายกับเรื่องของการเพิ่มอำนาจให้กับอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาตินะครับ
รวมทั้งจะพูดคุยกันกับเรื่องของการรับสินบน
ที่บอกว่าควรจะมีการเสนอให้มีการแก้ไขกฎหมายเรื่องนี้ด้วย

เมื่อสองสามวันที่ผ่านมา จำได้ไหมครับ
ที่ผมหยิบเอาเรื่องที่เขาไปแก้ไขพรบอุทยานแห่งชาติในชั้นสปท.
ว่า ต่อไปนี้จะให้อำนาจ อธิบดีกรมอุทยาน
ขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการ ว่าที่ดินสิ่งปลูกสร้างอาคารที่ยึดมาจากอุทยานเนี่ย
ให้อำนาจอธิบดีในการที่จะไปดำเนินการได้
เป็นห่วงว่าเดี๋ยวอีกหน่อยมันจะนายทุนเขาจะกลับมาได้ประโยชน์เหมือนเดิม
มีคนไม่เห็นด้วยเยอะ เอาพอวันรุ่งขึ้นต่อมา
คุณดำรงพิเดชเป็นอดีตอธิบดีกรมอุทยาน
ออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการนี้ครับบอกว่าที่สื่อลงเนี่ย เข้าใจผิดหมด
จริงพรบที่แก้ใหม่เนี่ยเข้มกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
เพียงแต่ว่าให้อำนาจอธิบดีในการที่จะไปแก้ไขปัญหาบางเรื่อง
ซึ่งในกฎหมายเก่าเนี่ยมันมันทำอย่างอื่นไม่ได้
มาแล้วก็ต้องไว้อย่างนั้น พอมาถึงวันนี้
ที่ต้องเอามาขีดเส้นใต้ก็เพราะว่าคุณสะสินเฉลิมลาภ
ประธานมูลนิธิ สืบนาคเสถียรเนี่ย ซึ่งตอนแรกเนี่ย
ดูมีว่าท่าทีไม่เห็นด้วยแต่พอได้ฟัง คำอธิบายก็เข้าใจ
วันนี้คุณศาสินเฉลิมลาบคนที่เห็นในจอนี่แหละครับ
ก็เอาตัวอย่างมายกให้ดู
ท่านผู้ชมลองลองตามรายละเอียดดูที่คุณศาสินว่านะ
ว่าเรื่องนี้ถ้าแก้แล้วเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ยังไง
ขออนุญาตอ่านที่คุณศาสินให้สัมภาษณ์
คุณศาสิน อธิบายอย่างนี้
ขอยกตัวอย่าง สิ่งที่กรมอุทยาน จะต้องตัดสินใจในเร็ววันนี้

คือบอกว่าขณะนี้ กรมอุทยานแห่งชาติกำลังจะชนะคดี

คดีที่โรงแรมห้าดาวขนาดยักษ์แห่งหนึ่ง
ไปบุกรุกพื้นที่อุทยานหาดเจ้าไหมที่จังหวัดตรัง
เพราะว่าหลักฐานต่างและขั้นตอนทางกฎหมายเนี่ย
ตอนนี้เชื่อว่า กรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยชนะคดีแง่
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็หมายความว่า กรมอุทยานแห่งชาติเนี่ย
กำลังจะยึดได้อาคารดังกล่าวมาเป็นสมบัติของกรมอุทยาน
ประเด็นก็คือว่า แล้วกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ย
จะบริหารจัดการยังไงกับอาคารโรงแรมดังที่ว่านั่นแหละครับ
เออจะทำยังไงกับมัน ถ้าต้องทุบทิ้ง เสียดายของนั้นก็เรื่องหนึ่ง
ถ้าจะทุบทิ้งต้องใช้เงินมากกว่าหนึ่งร้อยล้านครับ
ที่จะทุบทิ้งอาคารเหล่านี้ หรือไม่ทุบทิ้ง
แต่กรมอุทยานแห่งชาติเอามาบริหารจัดการเอง
เอาทำยังไงล่ะครับทำเป็นเหรอครับ
ไปบริหารจัดการเอาไปทำเชิงพาณิชย์ก็ไม่สะดวก
ก็ สมมุติว่าเอาจะเอาไปสร้างเป็นศูนย์ศูนย์ฝึกอบรมอะไรก็ตามแต่เถอะ
ไปสร้างเป็นศูนย์ฝึกอบรมศูนย์พัฒนาโน่นพัฒนานี่
เท่าที่ ราชการจะทำได้ อ่าแล้ว แล้วปัญหาก็จะเกิดขึ้นว่า
ถ้าตามกฎหมายเก่าเนี่ยทำไม่ได้หรอก เพราะว่ายึดมาอย่างเดียวเลย
แล้วก็ทุบทิ้ง อันนี้ครับตามพรบที่แก้ใหม่
ก็เปิดโอกาสว่า ถ้าอธิบดีเห็นว่าอาคารเขาก็สวย
งามงามนะครับ กรมจะเอามาทำเป็นศูนย์พัฒนาต่อไปนี้
เวลาจะมีอบรมสัมมนาของกรมอุทยานเชิญที่นี่เลย
ใครก็อยากไปที่สวยงามอยู่ติดหาด แล้วก็จ้างคนมาบริหาร
จัดการให้เป็นศูนย์พัฒนา ตามที่ราชการจะควรทำ
อันนี้แหละ จะเป็นการผ่อนคลายหาทางออก
ให้กับกรมอุทยานอธิบดีที่จะทำได้ตามพรบฉบับใหม่
แต่ถ้าไม่แก้พรบฉบับนี้ทำไม่ได้นี่
นี่ที่คุณทรัพย์สินยกตัวอย่างนะ ท่านผู้ชมนึกภาพออกไหมครับว่า
นี่แหละคือที่เขากำลังแก้ กฎหมาย เพื่อให้อำนาจอธิบดี
อธิบดีคิดได้คนเดียว ทำไม่ได้หรอกครับ
ต้องไปเสนอคณะกรรมการซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะอนุมัติ
นี่คือเรื่องหนึ่งที่จะเอามายืนยันอีกทีหนึ่งว่า
ที่เขาแก้เนี่ยมันก็จะเป็นผลดีมากกว่าผลเสีย
จะได้จบเรื่องกันไปไม่งั้นเดี๋ยวยังคาใจคนที่เขารักผืนป่าอยู่เยอะแยะ
ที่บอกมาทางผมว่าดูดีนะ ไม่ใช่แก้แล้วเนี่ยกลับไปเอื้อประโยชน์นายทุน
ไม่ใช่หรอกครับ เรื่องที่สอง เรื่องสินบนที่กลับมาโด่งดัง
สินบนโลนสรอยนี่แหละ ในกฎหมายหลายประเทศ
รวมทั้งกฎหมายบ้านเราด้วย เขียนไว้ชัดเลยครับว่า
คนที่ให้สินบนเนี่ยมีความผิดเหมือนกับคนรับสินบน
ทำไมกฎหมายต้องเขียนอย่างนี้ล่ะครับ คนที่เขียนกฎหมายตอนแรกๆเนี่ย
คิดว่าเอ๊ะไอ้สินบนเนี่ย ถ้าไม่มีคนให้ก็มันก็ไม่มีคนรับสิ
ฉะนั้นเอาผิดกับคนให้สินบนด้วย แต่ในสภาพความเป็นจริง
คนก็ยังให้สินบนกันอยู่เพราะถ้าไม่ให้ก็ไม่ได้งาน
ไม่ให้ก็ ก็ไม่ได้รับการจ้างงานไม่ให้ก็ ประกวดราคาไม่ได้
ไม่ง่ายเขาก็ซื้อขายของไม่ได้ ฉะนั้น การให้สินบนยังมีเหมือนเดิม
มีเหมือนเดิม จะเลี่ยงอะไรกันยังไงก็มีเหมือนเดิม
ก็เลยแก้ไม่ได้ เมื่อแก้คนที่จะให้สินบนไม่ได้
ถึงแม้ว่าจะเอาโทษถึงขั้นติดคุกติดตารางยังแก้ไม่ได้
หลายประเทศ ก็เลยเอาอย่างนี้ แก้กฎหมาย
คนที่ให้สินบน ถ้ายอมรับแล้วไปชี้ตัว
ไปบอกกับศาลไปเป็นพยานศาล ว่าผมนี่แหละเป็นคนให้สินบนคดีนี้
ไปจ่ายกันที่หันไหนให้กับใครเมื่อไหร่เป็นให้เป็นคนของนักการเมือง
เป็นคนของรัฐมนตรีเป็นคนของใครก็ตามแต่
ผมนี่แหละมายืนยันกับศาล
ว่าผมเป็นฝ่ายให้สินบน
สมมุติอย่างนี้ แล้วศาลจะว่ายังไง
ถ้าเป็นกฎหมายเดิมขอเชิญเลยครับเข้าคุกด้วยกัน
บางทีคนรับสินบนเนี่ย ยังสาวไม่ถึงแต่คนให้ติดคุกแล้ว
ใครเขาจะไปยอมล่ะครับ ในที่สุดเขาก็ไม่ยอม ที่จะเปิดตัวมาว่าเป็นคนให้สินบน
แต่ขณะนี้หลายประเทศ
รวมทั้งจีนด้วยเขาแก้กฎหมายแล้ว
เขาบอกว่าถ้าคุณยอมรับว่าคุณเป็นคนจ่ายสินบน
มีพยานหลักฐานนะไม่ใช่ยอมรับขึ้นมาเพื่อจะมาซัดทอดโมเมไม่ได้นะ
คุณมีหลักฐาน คุณมีประจักษ์พยาน ว่าคุณจ่ายสินบนให้กับคนนั้นคนนี้
แล้วจะได้มีการสาวกันต่อว่าคนนั้นคนนี้เป็นคนของใคร
จ่ายที่ไหน จ่ายเท่าไหร่ จ่ายเป็นเงินสดใช่ไหม
ก็แน่นอนเขาจ่ายเงินสดแน่ไม่เขาไม่มีการโอนบัญชีกันหรอกสินบนเนี่ย
หลายประเทศที่เขาแก้ปัญหาเหล่านี้ คนที่ออกโผล่ออกมา
ประกาศว่าให้สินบนออกมายอมรับออกมาเป็นพยานศาล
รอดพ้นความผิดไหมครับเขาก็มีความผิดแต่ไม่ถึงขั้นติดคุก
อาจจะปรับ อาจจะทำทันบน ว่าต่อไปนี้ผมยินดีให้ความร่วมมือไม่จ่ายสินบน
คนที่รับเงินเขา คนที่รับสินบน ก็มีโอกาสเข้าคุกได้มากขึ้น
อย่างกรณีสินบนโรลส์รอยเนี่ย เขายอมรับที่โน่นแล้วที่อังกฤษว่าเขาจ่ายสินบนใครต่อใคร
ถ้าสมมุติเขาจะให้การกับกระบวนการยุติธรรมบ้านเรา
ว่าเขาเป็นคนจ่ายสินบนช่วงแรกจ่ายเท่านั้นช่วงที่สองจ่ายเท่านั้น
ช่วงที่สามจ่ายเท่านั้นจ่ายกับใครจ่ายตรงไหนจ่ายเมื่อไหร่
นายหน้าเป็นใครไปพบกับคนของใครไปพบกันที่ไหน
สมมุติถ้าเราไม่แก้กฎหมาย ไม่ได้ เขาไม่ยอมหรอก
เรื่องอะไรเขาก็มาติดคุกด้วยเขาก็มีความผิดด้วย
แต่ถ้าเราแก้กฎหมาย ให้คนที่เป็นผู้จ่ายสินบน
ไม่ต้องติดคุกติดตารางมีความผิดตามสมควร
ปรับอะไรต่ออะไรก็ว่ากันไปเถอะ อย่างนี้จะมีคนกล้าโผล่ออกมาครับ
คนที่เสนอเรื่องให้แก้ไขเรื่องนี้ไม่ใช่คนเล็กหรอกครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คือคุณอภิศักดิ์ ตันวรวงศ์
ที่นั่งแถลงข่าวเห็นในจอนี่แหละ คุณอภิศักดิ์บอกอย่างนี้บอกว่า
จะมีการนำข้อเสนอครั้งไปยังคณะกรรมการบริหารราชการแผ่นดิน
ตามกรอบการปฏิรูปประเทศ ยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปลองดอง
ปยปนี่แหละ ที่นายกเป็นประธาน เดิมเนี่ยคิดว่าจะเสนอวันที่

จะบรรจุวาระเมื่อไหร่นี่ มีโอกาสเป็นไปได้ครับ มีโอกาสเป็นจริง และ
มาวันหนึ่งเขาเขาทนไม่ได้

เขาไม่ได้ไต่ด้วยความเต็มใจนะ
เขาจ่ายด้วยความจำใจ

เขาต้องเอาเงินที่จ่ายสินบนนี่แหละ

ถนนหนทางแทนที่จะสร้าง

เขาก็เอาเงินที่จ่ายสินบนเป็นต้นทุน
ก็ไปลดหินลดดินลดทราย

ที่แพงขึ้นเนี่ยเพราะเขาเอาค่าสินบนเนี่ย
บวกเข้าไปในราคาสินค้าด้วย

ฉะนั้นถ้าสิ่งที่รัฐมนตรีคลัง

แล้วแก้กฎหมาย ผมเชื่อจริงๆว่า คนที่จ่ายสินบน แล้วเขาเจ็บใจเขาขมขื่นเขาจะกล้าออกมา จะมีคนติดคุกกันอีกเยอะแล้วครับนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับคุณดาวคุณกอล์ฟครับ ครับก็หวังว่า
จะแก้เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะฮะ ก็ก็ผมคิดว่า ถ้าเขาเปิด
ตัวออกมา ไปให้ข้อมูลไปให้หลักฐาน

แต่ถ้าบอกว่าไม่ติดคุกนะ
แต่ว่าสารจะปรับคุณ

เขาจะให้ข้อมูลมากกว่าไม่งั้นหลุดหมดอะ

เรื่องนี้ส่งผลกระทบทั้งองค์กรเอง